สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดกรสินมีอุบัติเหตุรถกระบะขับชนจักรยานยนต์กลางสี่แยกไฟแดง
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะเกิดเหตุชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์กระเด็นไปกระแทกกับกระจกหน้ารถกระบะอีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่จนได้รับความเสียหาย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นคลิปวินาทีเศษชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์
กระเด็นมากระแทกกับกระจกหน้ารถกระบะสีดำที่จอดติดไฟแดงตรงสี่แยกบายพาสทุ่งมน
ภายในเขตเทศบาลเมืองกรสินจนได้รับความเสียหาย
หลังเกิดเหตุตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์
ชนกับรถกระบะอยู่กลางสี่แยกไฟแดง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนนายทาวีศรีสมรอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับรถกระบะทราบว่าขับรถมาจากแยกสงเปลือยด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุสัญญาณไฟจราจรกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เร่งเครื่องเพื่อข้ามแยกดังกล่าว
ไม่ทันระวังว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ออกมา

แล้วเศษชิ้นส่วนกระเด็นไปถูกกระจกหน้ารถเจ้าของคลิป
ในพื้นที่ตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชา
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองศรีราชา
จู่รถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่มาด้วยความเร็ว
ก็พุ่งชนรถของตนเองอย่างจัง

เมื่อผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นจะนัดมาสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนที่บริเวณสามแยกไฟแดงสนามกอล์ฟบางพระ

ทำให้รถเก๋งได้รับความเสียหายด้านข้าง
นางสาวมณีรัฐธัญวัฒน์สวัสดิ์
อายุสามสิบเอ็ดปีนักกายภาพโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ซึ่งพบว่าได้ระบาดเจ็บศีรษะแตก

ก่อนที่กู้ภัยจะนำตัวส่งโรงพยาบาล

สามแยกคู่กรณีขับรถเก๋งออกมาอย่างกระทันหันจึงเบรกไม่ทัน
พุ่งชนด้านข้างรถเก๋งอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะ
บนถนนเข้าเมืองศรีคิ้วอำเภอศรีคิ้ว
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนหมดสติอยู่กลางถนนตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
ส่วนคนขับรถกระบะเป็นชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาจากการถูกเศษกระจกบาด
ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมาทางตรง
แล้วเลี้ยวกลับรถกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนกับประตูรถกระบะอย่างจัง
เรื่องต้นตำรวจคุมตัวชาวต่างชาติไปสอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส